ข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังคงเกาะติดปัญหาการบุกรุกผืนป่าต้นน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ

รณรงค์ในการพลิกฟื้นผืนป่าในทุกพื้นที่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
บอกว่าที่อุตรดิษฐ์นะคะมีการบุกรุกพื้นป่า
มีปัญหาเรื่องของภูเขาหัวโล้น
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ติดตามจากรายงานของคุณสุพัตราศรีประชิมค่ะ
สภาพต่อไม้ที่เพิ่งถูกตัดและถูกเผาเป็นเถ้าถ่านสีดำ
ปรากฏเขาหัวโล้นเป็นวงกว้าง

หลังถูกชาวบ้านบุกรุกกว่า หกร้อย ไร่
กลายสภาพสิ้นเชิงจากภูเขาเขียวเต็มไปด้วยไม้สัก
ไม้ประดู่ไม้แดงที่มีขนาดใหญ่
แต่วันนี้สิ้นสภาพเป็นเขาหัวโล้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้เข้ามาพิสูจน์เขาหัวโล้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ภาพเขาหัวโล้น

ค่ะ
นี่คือป่าชุมชนบนดอยภูซางที่ชาวอำเภอท่าปลา
เคยช่วยกันอนุรักษ์ทำพิธีบวชป่าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
แต่ถูกบุกรุกแพ่วถางอย่างหนัก ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของต้นไม้
ผ้าเหลืองบวชป่าที่ถูกเผาเพื่อเตรียมปลูกข้าวโพดและมะม่วงหิมพานต์
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับจริงๆก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ
เพราะว่าเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาได้มีการบวชป่า
เพื่อ เหมือนกับเป็นการเชิงสัญลักษณ์ว่าเราจะดูแลรักษา นะครับ
ก็ในทางลึกเนี่ยก็จะให้สอบข้อเท็จจริงว่าเพราะเหตุใดนะครับ
ชาวบ้านถึงลุกเข้าไป อ่าแล้วถ้าเผื่อโดยเฉพาะมีนายทุนเนี่ย
ก็ให้ทางอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการตามกฎหมายโดยเฉียบขาดนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่พบว่ามีนายทุนไปจ้างราษฎรในการบุกรุกแผ้วถางแต่อย่างใดนะครับ
สาเหตุสำคัญของการบุกรุกป่าไม้ที่บ้านย่านดู่จังหวัดอุตรดิตถ์
เนื่องจากชาวบ้านต้องการที่ดินทำกินเพิ่มขึ้น
เพื่อปลูกข้าวโพดและมะม่วงหิมพานต์
เพราะได้ราคาดีทำให้เกิดการรุกคืบในผืนดินแห่งใหม่
แม้จะเคยมีมติร่วมกันว่าป่าดอยภูซาง
จะเก็บไว้เป็นสมบัติชุมชนให้กับลูกหลาน
แต่วันนี้ปรากฏเศษซากเขาหัวโล้น
ป่าไม้ถูกตัดโค่นจนน่าใจหาย
พื้นที่เคยพูดคุยกันไว้นะว่าเราจะสงวน
ณ บัดนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมาว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาเนี่ย
เป็นสิ่งที่กังวลใจนะ
ผมเองกังวลใจนะครับว่าเออ เอาพุทธศาสนาเข้ามา
มีส่วนร่วมแล้วอะไรแล้วถึงขนาดเอาจีวรมาอะไรมาแล้ว
ยังมีการแผ้วถางบุกตัดต้นที่เอาผ้าเหลืองไปคลุมเนี่ย รู้สึกใจหาย
เมื่อป่าไม้กลายเป็นเขาหัวโล้น สิ้นสภาพการกักเก็บความชุ่มชื้นลงบนผืนดิน
ลำน้ำที่เคยเติมเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ
หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนและระบบนิเวศก็แห้งขอด
และแม้ในยามหน้าฝนก็ไม่มีรากไม้คอยก่อยึดหน้าดิน
นั่นหมายถึงภัยเงียบจากโศกนาฏกรรมดินโคลนถล่มที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ประสบการณ์ที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับบทเรียนอย่างหนักเลย
ตอนนั้นน่ะ ผมเองอยู่ที่นี่แหละฮะแต่ว่าไปบอกชาวบ้านเขาตลอดเวลาเลยว่า
แล้งอย่างนี้ ถางป่าอย่างนี้ระวังนะ ว่าจะเกิดดินโคลนถล่มดินอุ้มน้ำไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ย
ปรากฏไม่เกินสามเดือนนะที่ผมไปประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ
ก็กังวลอยู่มากๆว่า บทเรียนอันเจ็บปวดเนี่ยมันจะกลับมาสู่จังหวัดอุตรดิตถ์อีก
ซึ่งผมไม่อยากเห็นนะครับผมไม่อยากเห็น